ทับฝั่งคนขับเข้าที่ตัวเขาทั้งตัวเลยค่ะ
เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุส่วนภรรยาได้รับบาดเจ็บนะคะ
ไม่เห็นภาพแต่เสียงดังมากนะคะ

นาทีเนี้ยผ่านไปคล่องแค่หนึ่ง

ผู้ตายคือนายสุพรรณนึกชัยภูมิวัยห้าสิบเก้าปีนะคะ
มีภาพตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งนำเครื่องตัดถ่างเข้าช่วยเหลือนำร่างของผู้ตายออกมาจากซากรถกระบะด้วยนะคะ
ส่วนภรรยาเนี่ยถูกนำตัวไปโรงพยาบาลแวงน้อยก่อนหน้านี้แล้วอะค่ะ

มันพาดมาฝั่งคนขับพอดีเลยจริงนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบเอ็ดโมงครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ
ต้นไม้ต้นนี้แหละค่ะที่ล้มเห็นไหมคะ

แต่ว่านี่คือภรรยานะคะคนเจ็บ
ในพื้นที่เนี่ยก็เห็นว่ามีร่องรอยของทูบแล้วก็ อาหารที่เหมือนกับว่าเป็นเครื่องเส้นไหว้อะค่ะครับ
ญาติผู้ตายมาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณวางอยู่
คุยกับชาวบ้านที่เป็นหลานเจ้าของต้นไม้

มีขนาดใหญ่มากอายุเก้าสิบปีแล้ว
เจ้าของต้นไม้ก็คือย่าแท้ของเธอนี่แหละ
คือคุณย่าเนี่ยก็มีการบอกขายต้นไม้ในราคา สี่พันห้าร้อย บาท

ซึ่งนายสมกิจบอกว่าเขาจะเอาต้นกิ่งเนี่ยไปตัดทำรั้วบ้าน

นายสมกิจก็เอาช่างมาตัดเลย

แต่ไม่ได้มีการป้องกันอันตรายอะไรเลย
พอตัดเสร็จปุ๊บต้นไม้ล้มปั๊บ ทับคนตายค่ะ
กำนันค่ะกำนันตำบลท่าวัดก็พานักข่าวเดินสำรวจตรงจุดที่ต้นไม้ล้มนะคะ

ชาวบ้านเห็นรถของผู้ตายจอดอยู่ตรงสามแยก
ไม่แน่ใจว่าเหมือนคุยโทรศัพท์หรือว่าอะไรอยู่อะนะคะครับ

คงจะถึงคราวเคราะห์ถึงฆาตจริง
เพราะว่าถ้าขับช้ากว่านี้

แต่ถ้าฟังจากหลานเจ้าของต้นไม้แล้วเนี่ย

มันคือความประมาทของคนตัดต้นไม้ล้วนเลย
ระหว่างที่คุณเนติชาวกำลังสัมภาษณ์กำนันอยู่

ผู้ช่วยช่างภาพเราบอกเห็นขา
เห็นขาคนใส่กางเกงสีฟ้าอยู่ในภาพอะค่ะ

เขาบอกว่าถึงขั้นต้องมีการหยุดพูดคุยกันเลยนะคะ
แต่พอไปย้อนภาพดูปรากฏว่า
ไม่มีใครเห็นขาคนกางเกงสีฟ้าเลย

หรือว่าจุดนี้มันเคยมีอะไรมาก่อนหรือเปล่า

หลานชายเจ้าของที่ดินผืนนี้

และเขาห่วงต้นกิกต้นนี้มาก
เคยสั่งไว้ว่าอย่าตัดต้นไม้เด็ดขาด
ชาวบ้านบอกเคยเห็นหลานชายมายืนแถวต้นไม้ด้วย
เขาเชื่อว่าตรงนี้เป็นย่านอาถรรพ์ไปเลย
เลยไม่รู้ว่าผู้ช่วยช่างภาพที่เห็นกับขากางเกงสีฟ้าเนี่ย

ผู้ช่วยช่างภาพเราเห็นคนเดียวย้อนกลับไปดูภาพในกล้อง

นักข่าวเราไปที่ไซส์งานก่อสร้างที่คุณสุพรรณทำงานอยู่ค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุแค่สองร้อยห้าสิบเมตร
คุยกับเจ้าของบ้านที่นายสุพรรณมารับเหมาเขาบอกว่า
นายสุพรรณเนี่ยออกไปซื้อของ
แล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยมีงานศพยายคนนึง

เจ้าของบ้านเลยถามว่าเอ้าแล้วนี่จะออกไปเล่นไฮโลกับเขาเหรอ

ตอนนี้ก็เตรียมสถานที่จัดงานศพกันแล้ว
เธอบอกว่าไปรับเหมาสร้างบ้านที่ขอนแก่น

ระหว่างทางก็เห็นคนตัดต้นไม้อยู่แต่ไม่รู้ว่าตัดถึงไหน

เพราะไม่ได้มีการป้องกันพื้นที่หรือการเตือนอะไรเลย
ก็เลยขับรถไปตามปกติ
แล้วพอถึงจุดเกิดเหตุต้นไม้ก็ล้มลงมาเลยค่ะ เห็นเห็นกำลังตัดอยู่แต่ว่าแม่มาแล้วจากว่าเขา
ตัดใกล้สิขาดมือยังสินะแม่บ่ได้เบิ่งเขาก็บ่มีคนมาโบกมือบ่มีกล้วยมีหยังมาตัด
ปาดมาโหลด ตุ่มเลย ตุ่มเลยจ้ะพ่อก็ตายคาทีอยากให้มารับผิดชอบ
เยียวยาในครอบครัวของแม่
เพราะว่าแม่ก็สูญเสียเสาหลักไปแล้ว
ทางคดีนะคะตำรวจสพแวงน้อยบอกว่านายสมกิจคนตัดต้นไม้เนี่ยก็รับสารภาพ

ก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย

แล้วก็ข้อหาครอบครองเลื่อยโซ่ยนโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ

แล้วก็รอพูดคุยเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายกันนะคะ